ขอต้อนรับสายมูเตลูค่ะคือยุคนี้สมัยนี้นะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะดูเอาไว้ก็ไม่เป็นไรตัวแม่อีกคนนึงของวงการเนี่ยต้องยกให้กับดีเจบุ๊กโกะจริงๆล่าสุดเจ้าตัวโพสต์คลิปลงใน ไอ จี ส่วนตัวบินตรงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อไปไหว้ไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์พร้อมกับจุดประทัดจำนวนหนึ่งแสนนัดค่ะ
เยอะมาก ใช่เยอะมากนะคะแต่ที่เชื่อว่าทำเอาชาวเน็ตแห่แคปภาพเนี่ย
น่าจะเป็นตัวเลขจากปลายประทัดที่เจ้าตัวโพสต์ให้ดูกันแบบชัด
อยากดูชัดไปชมพร้อมกันเลยจ้ะ นี่นะคะ มาแล้วนะคะ จุดประทัดนะคะ
วันนี้จัดไปจุกๆนะคะหนึ่งแสนนัดของเรานะคะหนึ่งแสนนัดของเรานะคะ
วันนี้หนึ่งแสนนัดของเราเรารอเลยค่ะหนึ่งแสนนัดของเราค่ะ
หนึ่งแสนนัดของเรานะคะ นี่ดูเลยค่ะวันนี้
เลขอะไรแม่ อุ้ยนี่จ้ะแม่ เออหนึ่งห้าหกสองแปด เออ
โอ้ โห ไม่ต้องพูดซ้ำจ้ะเห็นชัดๆจ้ะ เห็น ชัดไหมจ๊ะแม่
นอกจากนี้ดีเจบุโกะก็ยังโพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
หนึ่งแสนนัดตามสัญญาแฮชแท็กขอได้ไหว้รับแฮชแท็กนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะได้โทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของดีเจบุ๊กโกะนี่แหละ
เขายืนยันนะว่าเรื่องที่ไปขอไอ้ไข่ไว้แล้วสมหวังเนี่ย
ก็คือเรื่องที่ได้ครองตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
รวมไปถึงเรื่องงานที่สมหวังตามที่ขอไว้ก็เลยกลับมาจุดประทัดให้ตามสัญญา
นี่ก็ขอยิ่งใหญ่เหมือนกันนะหนึ่งแสนนัดเลย ดับกันเลยทีเดียวนะคะ ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงเรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเชื่อไว้เพื่อความมั่นใจของตัวเอง
นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ละบุคคลที่จะเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ